ส่วนป้าแล้วก็ลุงของเอ็มนะครับก็เมื่อเช้าเนี่ย
เข้าเยี่ยมเอ็มที่โรงพักที่สนบึงกลุ่มนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะนำตัวเอ็มไปฝากขัง
ต่อสารนะครับ ป้าและลุงก็เปิดเผยต่อสื่อมวลชน
ก็ไม่คิดนะว่าหลานจะมีนิสัยแบบนี้
เพราะว่าจริงแล้วหลานนิสัยดีมาก
ก็เลยแปลกใจทำไมถึงทำเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับ

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานบึงกลุ่มคุมตัวนายชัยชนะสิริชาติหรือว่าเอ็ม
ผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายแฟนสาวในคอนโดมิเนียมย่านนวมิน

ออกมาจากห้องควบคุมตัวผู้ต้องขังเพื่อไปขึ้นรถนะครับ
โดยนายชัยชนะเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยทำร้ายแฟน
ทำไปเพราะฤทธิ์ยาเสพติดคือยังพูดเหมือนเดิม

เมื่อคืนวันที่จับได้คืนวันแรกก็ระบายแบบนี้นะครับ
เมื่อวานที่ขอพูดกับสื่อมวลชน

แล้วก็ขอความเป็นธรรมจากสื่อมวลชนบอกให้เสนอข่าวฝั่งของเขาบ้าง
ก็พูดกับสื่อมวลชนแบบนี้
ก็คือไม่เคยทำร้ายแฟนแต่ทำไปเพราะฤทธิ์ของยาเสพติด
และขณะที่เดินออกจากห้องควบคุมตัว
เอ็มก็มีสีหน้าที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน

ซึ่งนายเอ็มก็บอกอีกนะครับว่าตอนนี้รู้สึกตัวดีแล้ว
เอาฟังเสียงของเอ็มที่เมื่อเช้านี้ตำรวจคุมตัวออกมาหน่อยฮะ
จริงๆแล้วอยาก เยาวชนแล้วก็ พวกพวกแบบว่าที่เสพยาอยู่นะครับ

ผมไม่เคยทำร้ายแฟนผมนะฮะแต่ว่ามันทำให้ผมเป็นอย่างนี้ได้
ลองถามคนที่รู้จักผมนะฮะ
เขางงหมดสิ่งที่ผมทำจริงครับ

ผมรู้สึกตัววันนี้วันวันวันที่ วันที่สองวันที่ไอ้นี้แล้วฮะ
ผมเพิ่งมารู้ตัวครับ

สังเกตกับวันที่ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้

คือฟังดูแล้วเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น

เพราะบอกก่อนหน้านี้ฟังไม่รู้เรื่องเลย

ส่วนทางด้านของคุณป้าของเอ็ม

แล้วก็ลุงของเอ็มก็คือนายชัยชนะนะครับ

โดยนำสับปะรดทุเรียนแล้วก็น้ำดื่มมาให้เอ็ม

วันนี้หลังเข้าเยี่ยมพบว่าหลานมีสติแล้ว

ส่วนป้าก็ได้แต่เตือนสติพร้อมให้กำลังใจหลานชายนะครับ

เขาจะบอกว่าให้ป้าไปเยี่ยมแฟนเขาด้วย

บอกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ลูก

คือเขาบอกบางทียาเสพติด
คือนายเอ็มเนี่ยอ้างว่ามันเป็นฤทธิ์จากยาเสพติด

ทำร้ายร่างกายใครได้ซึ่งแน่นอน

จะโดนอะไรบ้างเท่านั้นเองเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่า
ออกมาโดนพนักงานสอบสวน
แจ้งข้อหาเอาไว้สี่ข้อหาใช่ไหมคะ

เพราะเข้าข่ายมีการเตรียมการก่อเหตุ

อันนี้พลตำรวจเอกวิราชัยเปิดเผยนะ
นะครับสองกักขังหน่วงเหนียว

แล้วก็สี่เรื่องของเสพยาเสพติดประเภทหนึ่ง
หรือว่ายาบ้านั่นเองนะครับ

แล้วก็เสพยาติดยาก็ต้องเรื่องของการบำบัดอีกนะครับ

ก็ดูทั้งฝั่งที่เป็นเหยื่อ